เศรษฐีป้ายแดงวันนี้ใบตองพาทุกคนมาบุกที่นี่เลยนะคะ

เขาบอกว่าซอยนี้มีร้านแกงเห็ดอยู่ร้านหนึ่ง
ที่บอกว่าต้มแบบสดใหม่
วันหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่าร้อยหม้อนะจ๊ะ
สร้างรายได้หลักหมื่นต่อวันคุณผู้ชม
แต่กว่าที่เขาจะประสบความสำเร็จถึงทุกวันนี้นะคะ
ก็ชีวิตเคยล้มลุกคุกคลานถึงขั้นว่าไม่มีเงินซื้อข้าวกินคุณผู้ชม
อะไรที่ทำให้เขาลุกขึ้นสู้อีกครั้งจนประสบความสำเร็จแบบนี้

เย้
มาแล้วครับกับร้านราชาแกงเห็ดในซอยรามคำแหงซอยห้าสิบ
ที่นี่เนี่ยเขาขายแกงเห็ดนานาชนิดตามฤดูกาล

หรือจะเป็นหน่อไม้สดผักหวานผักพื้นถิ่นอย่างผักขยงก็มีนะครับ
โดยที่ร้านก็จะเด็ดทั้งเรื่องแกงและต้มที่เป็นเมนูสุขภาพ
แกงเห็ดข้นที่ใส่ซีฟู้ดทะเลที่ไม่เหมือนใคร
พร้อมกับเมนูต้มยำปลานินหรือต้มยำปลากระป๋องบานก็มีขายนะครับ
โดยเจ้าของร้านก็คือพี่เคนและพี่นางสองสามีภรรยา
ขยันทำมาหากินด้วยกัน
และวันนี้ทั้งคู่ก็พร้อมมาเปิดเผยสูตรเคล็ดลับความรวย
แกงเห็ดให้ได้หลักหมื่นต่อวัน
ทำยังไงไปเจอกับเขาทั้งสองคนกันเลยครับ

ครับก็จะเป็นแกงเห็ดครับแกงเห็ดหลากหลาย
แล้วก็จะมีแกงหน่อไม้สดครับอันนี้ใช้วันละยี่สิบ

วันละยี่สิบโลแล้วเห็ดเนี่ยในร้านมีเห็ดอะไรบ้างคะพี่เค
จะมีเห็ดเข็มทองครับเห็ดทองชิเมจิดำเห็ดออลินจี
ถ้าเป็นช่วงเห็ดป่าก็จะมีเห็ดเพาะเห็ดละโงกเห็ดตับเต่าครบ
เซตเลยถูกต้องครับทุกเมนูต้องมีเห็ด แต่จะบอกว่า
เด็ดของที่นี่คือมันเป็นแกงเห็ดที่เขามีการใส่ซีฟู้ดลงไป
เป็นเมนูราชาแกงเห็ดเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ยอดฮิตเลยครับ
ลูกค้าสั่งเยอะมาก มันเข้ากันได้ไงอะพี่เคน
มาจากการที่เราเอามามิกครับทดลองกินดูแล้วอ่าเวลาเราต้มอย่างเงี้ยครับ
ถุดิบพวกนี้เขาจะมีความมีรสชาติมีเอกลักษณ์ของเขามีความอุมามิในตัวเขา
ซึ่งไม่ต้องปรุงเยอะเลยครับเพราะอย่างเช่นเราใส่เนื้อปลาใส่กุ้งลงไป
มันจะมีความหอมละมุนอยู่ในนั้นเลย
คือร้านเนี้ยไม่ได้มีโต๊ะนั่งแต่เขาบอกว่าขายเนี่ยทุกวันเนี่ยไม่ต่ำกว่าร้อยหม้อ
สองร้อยหม้อ สองร้อยหม้อต่อวัน
พี่เคนเอาสูตรการทำมาจากไหนอะ
มาจากพี่สาวครับพี่สาวที่เขาขายแกงเห็ดอยู่ที่ซอยกิ่งเพชรชื่อร้านแกงเห็ดของเจ๊ต้อย
เขาให้สูตรแกงเห็ดมาแล้วเราก็เอามาต่อยอดเพิ่มเติมเพื่อเพื่อมาทำให้มันเป็นสูตรของเราเอง
แกงเห็ดจริงมันก็คือมีน้ำอันนี้
ย่านางครับน้ำย่านางจะต้องเป็นสีเขียวสดแบบนี้เท่านั้นนะครับสีเขียวดำทำแกงไม่อร่อย
แล้วก็ปลาร้าปลาร้าเด็ดยังไง
อันนี้เป็นปลาร้าของสูตรของทางร้านเองนะครับ ปลาร้าที่ทำส้มตำอร่อยก็ใช่ว่าจะทำแกงอร่อย
ใช่มันไม่เหมือนกัน ใช่ครับเพราะฉะนั้นปลาร้าสูตรนี้เป็นสูตรที่ใช้ทำแกงโดยเฉพาะครับ
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยววันนี้ใบตองมาบุกทั้งทีอยากจะให้เปิดสูตรนิดนึงวิธีการทำ
ดูเหมือนมันจะไม่ได้ยากแต่ถามจริงมันง่ายไหมมันก็คงจะไม่ได้ง่ายมันต้องมีเคล็ดลับเนาะ
ทำอันนั้นใส่อันนี้ขอเมนูเด็ดเลยนะ ราชาแกงเห็ดไปเปิดสูตรกันค่ะ เริ่มเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูลืมอันนี้คือพระเอกค่ะ
อันนี้แหละคือความแตกต่างที่ไม่เคยกินที่อื่น

ก็จะมีเนื้อปลานินสดครับแล้วก็จะมีกุ้งสด
กุ้งสดแล้วก็จะมีปลาหมึกบ้าง
เริ่มเลยจ้าจุดไฟจุดไฟ
ก็คืออันดับแรกนะครับเราจะใส่เป็นพริกสดครับ

รสน้ำปลาร้าจะบอกว่าน้ำปลาร้าเขาหอมนะไม่ได้เหม็นนะทุกคน
ตามด้วยน้ำย่านางนะคะ
ฟักทองด้วยมีบวบด้วย

ประมาณสามนาทีครับในการทำให้เห็ดสุกครับ

เดือดแล้วนะครับเราก็จะใส่เนื้อปลาลงไปก่อนนะครับ

กุ้งเราจะใส่หลังสุดพร้อมกับใบแมงลักแล้วก็ผักหวานครับ

เพื่อให้มีความเข้มข้นขึ้นมา
ให้มันมีความแบบเหนียวเหนียวเข้มข้นได้ที่แล้วค่ะ

ไม่ได้มีแค่นี้เพราะว่าอีกหนึ่งเมนูที่พี่เคนบอกว่าขายดีมากก็คือ
ต้มยำปลากระป๋องครับ
อย่างแรกก็คือเราจะใส่พริกสดลงไปครับ
หัวหอมตะไคร้แล้วก็ข่านะครับเห็ดนางฟ้าครับ
อันนี้สำคัญที่สุดครับก็คือซอสต้มยำสูตรพิเศษของทางร้านเองนะครับ
เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำปลาหนึ่งช้อนครับ

เมื่อน้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับเราก็จะใส่ปลากระป๋องของเราลงไปเลยนะครับ
เมื่อใส่ปลากระป๋องลงไปแล้วเราก็จะใส่มะเขือเทศลงไปครับ
เพื่อเพิ่มรสชาติความเปรี้ยวความนัวนะครับ

เราก็ใส่ผักชีฝรั่งแล้วก็ใบมะกรูดลงไปครับ
เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับกับเมนูต้มยำปลากระป๋องนะครับ
สีสันน่ารับประทานจริงเลยนะครับเนี่ย
สำหรับเมนูต้มยำปลากระป๋อง
และยังมีอีกหนึ่งเมนูเด็ดของทางร้านนั่นก็คือ

แต่ ผักขยงมันเป็นยังไง
ส่วนวิธีการทำและวัตถุดิบจะมีอะไรบ้าง
เคล็ดลับจะอยู่ที่อะไรไปชมกันเลยครับ
ผักขะแยงหลายๆคนอาจจะไม่รู้จักนะครับ
ผักขะแยงเป็นผักพื้นถิ่นของทางคนอีสาน

จะมีกลิ่นและรสชาติเป็นเอกลักษณ์ของเขา
ใส่ต้มก็จะหอมเอามากินสดก็ได้นะครับ

มาทำให้ทุกคนได้ดูกันครับว่าทำกันอย่างไร

อย่างที่สองใส่น้ำปลาหนึ่งช้อนครับ
ซอสสูตรต้มยำของทางร้านนะครับหนึ่งช้อนครับ
หอม ข่า ตะไคร้ ใส่ลงไปครับ
แล้วก็เห็ดนางฟ้าครับ
พอเราตั้งไฟนะครับเราจะรอให้น้ำเริ่มเดือดนะครับ
เราจะใช้เวลาต้มอยู่ที่ไม่เกินห้านาทีต่อหม้อนะครับ

แล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไปครับ
จะเพิ่มรสชาติความเปรี้ยวความหอม
เสร็จแล้วเราก็จะใส่ผักขยงของเราลงไป

ใส่ลงไปเลยอะโอเคเป็นอันเสร็จครับ

และนี่ก็คือต้มปลานินผักขยง
เรียกว่าเนี่ยกลิ่นหอมหอมน่าทานจริงเลยนะครับ

แต่จะชิมคนเดียวเนี่ยมันก็ไม่อร่อย
วันนี้เลยชวนคนรักอาหารสุขภาพมาด้วย
ขอต้อนรับแขกรับเชิญสุดหล่อของเรา
พี่อันภูวนาศไปชิมกันเลยครับ
สวัสดีพี่อัน สวัสดีครับ สวัสดีครับ

ใช่วันนี้พามาทานแบบอาหารแบบว่าสไตล์อีสาน
เริ่มต้นก่อนอันนี้เขาเรียกว่าราชาแกงเห็ดหนึ่งร้อยยี่สิบ

เอาแล้วนะ เอาเลยค่ะ รอดค่ะเพราะว่าน้ำรอแล้ว

ตื่นเต้นนิดหน่อย อร่อยยันฟักทอง
อร่อยเข้าไปอยู่ในเนื้อเห็ดเลยแต่ลิ้นฉันไว
ตั้งแต่คำแรกรสที่ได้คือ เผ็ด เผ็ด
รสชาติอะมันนัวกุ้งหมึกอะมันมีรสชาติที่เข้ากับแกงเห็ดได้
แต่ว่ามันไม่ได้เค็มโดดไงมันนัวมันใช้คำว่านัวได้เปลืองมากอร่อย
ส่วนนี้นะคะต้มยำปลานินใส่ผักขยง

อย่างที่พี่อัดบอกมันไม่ได้แบบเปรี้ยวโดด

มันก็เลยทำให้ต้มยำแกงนี้มันอร่อยแล้วมันแตกต่างจากที่เคยกินมา

ต้มยำปลากระป๋องแปดสิบบาท

ต้มยำปลากระป๋องอะรสจะจัดกว่าต้มยำปลานิน
ด้วยความมันมีรสชาติเนอะของเนื้อน้ำปลากระป๋องแล้วก็เนื้อปลานะคะ

ปลากระป๋องอะรสชาติมันจะเข้มข้นกว่า
ตอนนี้ออกมาคือพอดีเลยนะฮะอืมพอดีเลย

จะไปรอที่ร้านกาแฟเหรอ ได้

อิ่มอร่อยกับทุกเมนูของร้านราชาแกงเห็ดกันไปแล้ว
ต่อไปก็ได้เวลาที่เราจะมาเปิดใจพูดคุย

ที่อดีตเป็นนักร้องกลางคืน

แต่ต้องมาตกงานจนกลายเป็นคนไม่มีรายได้
เพราะเจอมรสุมโรคระบาดโควิดเกิดอะไรขึ้นล่ะครับเนี่ย

เพราะว่าโควิดมา รัฐบาลสั่งอย่างแรกเลยสถานบันเทิง โควิดมา
ตกงานจากโควิดเลยโดยตรงเลยนะภรรยาพี่นางทำอะไรอยู่ตอนนั้น
ตอนนั้นพี่นางก็คือขายเสื้อผ้าอยู่ที่ประตูน้ำครับแล้วก็ พอโควิดมันเข้าเฟสที่มันรุนแรงมากขึ้น ค่ะ
ทีนี้รัฐบาลก็สั่งล็อกดาวน์หมดเลยก็ต้องใช้เงินเก่าในการยื้อไปก่อนค่ะ
เพราะว่าตอนนั้นรัฐบาลเขาก็บอกว่าอีกสิบห้าวันอีกหนึ่งเดือนอะไรประมาณ
ยังไม่รู้ว่าจะถึงเมื่อไหร่ใช่ครับ
คุยกันไหมสองคนว่าเราจะทำอะไรยังไงกันดี
ก็คุยครับว่าจะทำอะไรแต่ว่ามีพี่สาวคนหนึ่งที่เขาขายแกงเห็ดอยู่ที่ซอยกิ่งเพชร
เจ๊เขาก็บอกว่าถ้างั้นก็มาเอาสูตรแกงเห็ดเจ๊ไปขายสิ
เราก็ไปเอาสูตรไปดูงานไปดูฝั่งนั้น
แล้วก็เจ๊เขาก็ให้ให้สูตรมาแล้วก็ดูเสร็จแล้ว
แล้วก็เอาตรงนั้นมาประยุกต์ให้มันกลายเป็นของเราเอง
ได้แค่สูตรแต่มันไม่มีเงินลงทุนอะ
ก็คือเจ๊เขาก็บอกว่าถ้างั้นเจ๊จะช่วย
ก็คืออ่าถ้างั้นเจ๊ให้ยืมก่อนสองหมื่นบาทเอาไปตั้งต้นนะ

เพราะว่าการเช่าที่สองหมื่นบาทไม่มีทางพอ
ไหนเราจะต้องลงทุนอีกไหนเราจะต้องซื้อของอีก

ซึ่งเขาประกาศเซ้งร้านอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน

ก็ต้องเจรจากับทางคนที่เขาเซ้งครับ
ขออนุญาตจ่าย สิบห้า วันน่ะ ห้า
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาบิ้วหาเงิน ห้าพัน

แล้วหลังจากเปิดร้านวันแรกเป็นยังไงบ้าง?
จำได้วันแรกเลยก็คือขายได้อยู่ที่หก

ก็เริ่มลอยเข้ามาในหัวสมองเรา คิดเหมือนกัน เอ๊ะหรือฉันจะเจ๊งคิดไหม
ครับแอบคิดเหมือนกันแต่ว่าเราก็ไม่กล้าพูด

แต่ฉันจะขายวันละ สองพัน ให้เธอดู
ผมก็ไม่พูดแล้วทีนี้ผมก็เริ่มพัฒนาร้านพัฒนาสูตรมาเรื่อย
สุดท้ายเราแตะยอดวันละ สองพัน ได้

อะไรคือทำให้เราขายดีขึ้น
คือผมพยายามพัฒนาต่อยอดมากกว่า

ประมาณนั้นก็เลยพัฒนาสูตรต่างนานามาเรื่อย

เราแตะหลักหมื่นแล้ว

ใช่ครับช่วงนั้นไปได้ที่แถวลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดครับ

ตอนนั้นมีเงินไปอยู่แค่แสนห้าเท่านั้นเอง

เปิดตั้งแต่สิบโมงเช้าถึงสี่ทุ่ม

ใช่ครับก็ลองกัดฟันสู้ดูเดือนกว่าเท่านั้นเอง

เพราะว่าเราไม่ได้มาโฟกัสสาขานี้แล้ว

จากวันละเกือบหมื่นเหลือแค่วันละ สามพัน เท่านั้น

ทีนี้ก็ต้องมาตัดสินใจกันว่าจะเอายังไงต่อ

อย่างน้อยเราตัดแขนตัดขาก็รักษาชีวิตไว้ก่อน

เพราะว่ายอดตกจากวันละเกือบหมื่นมา

เราก็พยายามหยิบยืมของใช้ส่วนตัว

อย่างแรกก็คืออะทองนาฬิกาโทรศัพท์

ช่างที่ติดตัวแล้วเป็นเงินสามารถขายได้

โทรศัพท์แล้ว ก็ ทองค่ะ โทรศัพท์มือ ถือ ทอง ได้เงินมาทั้งหมดเท่าไหร่คะตอนนั้น
กับหก ประมาณนั้น ห้าหมื่นกับหกหมื่น เอามาทำอะไรหลังจากที่เอา
ไปจำนำ เอามาบริหารร้านนี่แหละครับแล้วก็จ่าย เงินเดือนพนักงาน ค่ะ

แล้วก็ดอกรายวันอยู่ที่วันละห้า

คือมันถึงขั้นว่าไม่มีเงินกินข้าวอะไรอย่างนี้เหรอ?

แล้วก็ได้มาเท่าไหร่ก็คือต้องจ่ายหมด

ไม่สบายเป็นไข้เขาก็เลยบอกว่า

ไม่ได้ไม่สบายไม่ได้อะคือไม่งั้น

ถ้าเราไม่ลุกขึ้นมาขายเราจะเอาอะไรกินอะ
วันที่พี่เคนแบบมีน้ำตาเนี่ยคือวันไหน?
ในวันที่ร้านเราต้องปิดร้านมา

ครั้งนั้นเป็นวันที่ผมนั่งร้องไห้ผมนั่ง
ผมนั่งนั่งอยู่ตรงนี้ในมุม

แล้วก็มองทุกอย่างที่เราเคยแปะเอาไว้ทั้งหมด

แล้วสุดท้ายใช่ครับแล้วก็อยู่คนเดียว

แล้วก็ส่งให้ให้รถมาส่ง

แล้วก็ค่อยกลับมาแก้ภายในร้านแก้สูตรอาหาร
เริ่มกลับมา พัฒนาทีมงาน
แล้วก็เริ่มดึงลูกค้าเก่ากลับมา

ก็คือเอาสมุดมาทำบัญชี รายรับรายจ่าย ค่ะ
เขียนเลยเขียนลง ไปว่ามีหนี้สินเท่าไหร่ อืม

แพลนเอาไว้อยู่ที่ประมาณว่าเราจะสู้กันอีกไม่เกินหกเดือนเราจะหลุด
เคลียร์หนี้หมดแล้ว ก็สามารถเซตระบบงาน ค่ะ
เซตระบบทีมงานเซตสูตรอาหารได้

ตอนนี้ไม่ว่าพนักงานทำหรือว่าเราทำเอง

และที่เคยให้คำมั่นสัญญาเอาไว้อะพี่เคน
บอกเขาว่าเดี๋ยวถ้ามีจะซื้อไถ่มาคืนนะ

เรียบร้อยก็คือตั้งใจว่าจะซื้อให้เขา
อย่างน้อยก็คือเดือนละสองสลึงไปเรื่อยอย่างนี้ครับ

มีอะไรอยากจะฝากเตือนไหมคนที่ไปกู้หนี้นอกระบบมา
มันมีสิ่งหนึ่งที่ย้ำเตือนในตัวผมเอง
แล้วก็ได้เรียนรู้มานะครับว่าชีวิตคนเรา มันมีขึ้นมันก็มีลง
เวลาขึ้นก็อย่าหลงเวลาลงก็อย่าท้อ
อย่าได้คาดหวังว่าใครจะมาช่วยเราได้

และเมื่อไหร่ที่เรากลับคืนมาได้อีกครั้งหนึ่ง
วันนั้นแหละครับเงยหน้าก็ไม่อายฟ้า

หลังจากอดทนกันมานานมาก
ขอบคุณที่ที่ผ่านมาไม่ทิ้งกันในวันที่แบบว่า

เก่งอะ เป็นคนแบบสุดยอด
ก็บางทีเวลาเขาร้องไห้อะไรอย่างนี้เราก็รู้สึกผิด
แต่ว่าเราก็มั่นใจว่าเราจะสามารถไปด้วยกันได้
เราก็มองอนาคตเอาไว้ว่าเราจะไปในทิศทางไหน
พยายามให้เขามั่นใจว่าในอนาคตมันจะต้องดีกว่าวันนี้ให้ได้